อยู่กับเราข้างนะคะสวัสดีค่ะ

สวัสดีค่ะชิคกี้พาย

ทั้งสี่ท่านนี่เคยมาเมืองไทยไหมคะ?

我们有在两天在曼谷，然后有三天在普吉。

天都特别难忘。嗯，我其实这是算是第一次来，然。

识泰国，因为这我待在饭店的感。

ว่าจะเป็น culture ศิลปะวัฒน
ชาไทย Tea tea ผักบุ้ง Why? 嗯 嗯，空心菜。
词叫嗯大跑猪。
我很喜欢吃，呃，泰国的冰淇淋。
ค่ะแล้วก็แฟนชาวไทยจะได้ติดตามผลงานอะไรกันบ้างคะ

期待的。然后未来我们应该有。

เขาแน่นอนนะคะทิ้งท้ายถ้าให้พูด

น่ารัก สาวไทยน่ารัก สาวไทย。
Awesome ขอบคุณค่ะ
เซียนะคะ

พูดอะไรก็น่าเอ็นดูไปหมด
นะคะอิจฉาพี่แจ๊คจริงเลยนะคะ

คือแฟนคลับเขาก็ไปรอต้อนรับกันเยอะแยะมากมาย

มีดาราตัวท็อปหลายคนนะคะ